คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน

ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะคะ
ซึ่งในวันนี้เขาก็มีการจัดกิจกรรมร่วมรำลึกครบรอบหนึ่งปีกันด้วย
เป็นกิจกรรมวิ่งแล้วก็ปั่นนะคะ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงราย
หน่วยเรือเขตรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย

ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
กิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่ตีห้าแล้วนะคะ
นักวิ่งกว่าพันชีวิตที่ด้านหน้าอนุสวรีจ่าแซมค่ะ
แล้วก็มีฮีโร่ที่เข้าไปช่วยเหลือน้องๆหมูป่าทั้ง สิบสาม คนมาร่วมวิ่งด้วยนะคะ

หนึ่งคนที่เราคุ้นหน้าค่าตากันดีแน่นอน

อดีตผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมที่เป็นคนสั่งการทุกอย่าง
ตลอดทั้งสิบเจ็ดวันในปฏิบัติการค้นหาช่วยเหลือกู้ภัย

ไม่ได้จริงตอนนี้เป็นผู้ว่าพยาวไปแล้วนะคะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าจังหวัดเชียงรายอยู่ค่ะ

ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ

ขาดซิลไปไม่ได้จริงงานนี้เพราะไม่มีใครอีกแล้วที่จะทำได้นะคะ
พันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนหมอภาคก็มาค่ะ
อดีตจิตอาสาและประชาชนที่เคยร่วมแรงร่วมใจกันเข้าช่วยเหลือในเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
พร้อมใจกันมารวมตัวที่นี่เพื่อมาร่วมกิจกรรมรำลึกครบรอบหนึ่งปีนี้นะคะ
ซึ่งกิจกรรมเนี่ยอย่างที่บอกมันมีทั้งไบท์มีทั้งรันก็มีทั้งวิ่งและปั่นค่ะ
ส่วนการปั่นก็มีระยะ ห้าสิบสี่ กิโลเมตร แล้วก็ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
เส้นทางนี้เขาวางรูทมาชัดเจนเลยนะเป็นเส้นทางที่ได้ผ่านจุดสำคัญสำคัญ
ในช่วงเวลาของปฏิบัติการทั้งหมดเลย จุดเช่น จุดสูบน้ำบาดาลเพื่อลดปริมาณน้ำจากถ้ำที่หน้าถ้ำ
จุดรับน้ำตรงหนองน้ำพุ แหล่งพักแรมของเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครวัด ค่ะ ค่ะ
และชุมชนบ้านจ้องจุดพักใหญ่อีกหนึ่งจุด จุดขึ้นลงเฮลิคอปเตอร์จันกระผัก
เพื่อติดตามค้นหาแล้วก็นำทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนส่งโรงพยาบาล แล้วก็ที่ขุนน้ำนางนอนหรือว่าสระน้ำมรกต
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่เป็นเส้นทางวิ่งแล้วก็เส้นทางปั่นด้วย
คือต้องบอกว่าผ่านมาหนึ่งปีแล้วมันเป็น สิบเจ็ด วันที่บีบหัวใจนอกจากคนไทยและคนทั้งโลกเลย
ดูทุกช่องทางว่าเจอเด็กแล้วหรือยัง
พอเราย้อนนึกถึงภาพเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นความช่วยเหลือความร่วมมือ
ความร่วมใจจากทุกชนชาติจริงๆ

ลอนมัสถึงขั้นบินมาในท่าหน้าถ้ำหลวง

คือทุกคนทุกคนอยากที่จะมาร่วมช่วยเหลือในเหตุการณ์ครั้งนี้

ความหวังของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ว่า
เรายังคงเห็นอกเห็นใจการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่

ความมีระเบียบวินัยและการตัดสินใจในการแก้ปัญหาต่าง

ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยปฏิบัติการนี้มันสำเร็จออกมาได้

อยากให้จัดงานลำลึกเหตุการณ์ทุกปีด้วยนะคะ

แล้วก็ฮีโร่หลายท่านด้วยโดยเฉพาะจ่าแซม

มีเยาวชนเดินทางไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ก็ทำให้เยาวชนเหล่านี้ลักษณะของการย้อนรอยประวัติศาสตร์
รำลึกถึงเหตุการณ์นี้อย่างตลอดด้วย